ปรับผ้านุ่มเข้มข้น anti-bacteria ผ้านุ่มหอมสะอาด
กำจัดกลิ่นอับชื้นที่ต้นเหตุ

วันนี้วันเกิดคุณเช้าเช้า โอ้ขอบคุณครับคุณมดดำครับ วันเกิดพี่

ปีนี้เหรอก็เลยมดดำมาสองสามปี

สิพี่เยอะพี่สามปีสามปี

ถูกน้องเลิกรับตั้งแต่สามสิบ

แล้วครั้งสุดท้ายพี่จัดงานวันเกิดเมื่อไหร่มีไหม

เมาแล้วแบบเราแล้วเลือนแล้วก็เลยไม่เอาอีกเลย

จัดเสร็จแล้วไปจบที่ก๋วยเตี๋ยวไข่ตลอดเลยเอกมัย

จัดงานวันเกิดแล้วเลื้อนตัวเอง
ใช่นะฮะถ้าอาเซียก็จบที่ไก่ทอด
วันนี้นะฮะแน่นอนเราขอส่งกำลังใจไป
ค่อนข้างจะหนักพอสมควร
เป็นทั้งหมดสามสิบจังหวัดใช่ไหม

แผลงฤทธิ์ไปสามสิบจังหวัด
ดับหกรายกระทบเจ็ดหมื่นกว่าครัวเรือนเลยทีเดียวนะคะ

กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย

ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ

ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนเพิ่มมากขึ้น
แล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ

ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามกันยายน

โดยเหตุการณ์นี้ก็ส่งผลให้เกิดน้ำท่วม

ประชาชนได้รับผลกระทบ

ก็ประกอบไปด้วยที่ลบบุรีห้าราย

สถานการณ์คลี่คลายไปแล้วเจ็ดจังหวัดด้วยกันนะคะ
ซึ่งก็จะมีจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดลำพูน
ลำปางบุรีรำนครปฐมยะโสธรแล้วก็สุรินทร์
ส่วนอีก ยี่สิบสาม จังหวัดตอนนี้อยู่ระหว่างการเร่งระบายน้ำค่ะ
แต่ตอนนี้ที่สถานการณ์ค่อนข้างแบบเยอะมากเลยคือที่ลบบุรี

ผู้สื่อข่าวก็มีการรายงานภาพความโกลหนของผู้ใช้รถ
ใช้ถนนเส้นทางหลักถนนสุรนารายโคราชชายภูมินะคะ
ช่วงตำบลจอหออำเภอโนนไทยที่ต้องถูกตัดขาด
หลังจากมีมวลน้ำจำนวนมากไหลทะลักท่วมถนนสี่เลนลึกแปดสิบเซนติเมตร
ไหลทางลึกหนึ่งเมตรนะคะระยะทางยาวกว่าห้ากิโลเมตรเลยทีเดียว
ล่าสุดกระแสน้ำไหลเชี่ยวก็พัดรถทัวร์นะคะ
ที่รับส่งพนักงานพลิกคว่ำตกข้างทาง

กู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดก็ต้องรีบเข้าไปช่วยเหลือคนขับ
พร้อมกับผู้ช่วยคนขับรวมสองคน
ส่วนจุดที่วิกฤตที่สุดก็คือหมู่บ้านลำเชิงไกลนะคะ
ชาวบ้านกว่าสองร้อยหลังคาเรือนถูกน้ำท่วมทั้งหมู่บ้าน
โดยระดับน้ำสูงกว่าสองเมตร
ต้องอบพยพชาวบ้านออกมาข้างนอก
บางส่วนก็ขึ้นไปพักบนชั้นสองของอาคารในโรงเรียนค่ะ
ทางด้านนายประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประธาน
ก็มีการเปิดเผยบอกว่าหลังจากฝนตกหนักทั่วทั้งจังหวัดลบบุรีเนี่ย
ก็ทำให้น้ำป่าจากพื้นที่ทางตอนบนของจังหวัด
ได้แก่อำเภอสะโบดอำเภอโคกเจริญอำเภอหนองม่วง

ไหลตามเส้นทางน้ำมาถึงพื้นที่ตำบลน่ะนะคะ
ดงพรับตำบลหนองเมืองอำเภอบ้านหมี่
ก็ลงมาสะสมอยู่ในพื้นที่ริมคลองชัยหน้าป่าศักดิ

โดยระดับน้ำก็เพิ่มขึ้นอย่างช้า
คาดว่าจะมีน้ำท่วมสูงประมาณแปดสิบเซนติเมตรถึงหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรค่ะ
ทั้งนี้ทางกรมชลประธานก็มีการปรับลดการรับน้ำเข้าคลองชัยนาฏป่าศักดิ์
ที่ประตูมโนรมจากสิบหกล้านลูกบาทเมตรต่อวัน
เหลือเพียงสี่ล้านลูกบาทเมตรต่อวันค่ะ
แล้วก็เดินเครื่องสูบน้ำของสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าทั้งสิบเอ็ดแห่ง
ให้สามารถสูบน้ำได้วันละสองล้านห้าแสนลูกบาทเมตร
เพื่อที่จะมีการเร่งระบายลงสู่แม่น้ำป่าศักดิ์ต่อไป
โดยน้ำส่วนนี้เนี่ยจะไม่ไหลเข้าที่ฝั่งตะวันตกของคลองชัยนาทป่าศัก
ในเขตอำเภอท่าวุ้งนะคะแล้วก็อำเภอบ้านหมี่แต่อย่างใด
คือลบบุรีมีทั้งหมดสิบเอ็ดอำเภอค่ะ
วันที่ผ่านมานี่คือแบบว่าท่วมไปทั้งหมดสิบอำเภอด้วยกัน
แล้วก็ชาวบ้านเองคือแบบว่าถูกน้ำท่วมไปแบบสูงมาก
บางหลังบางบ้านนี่คือแทบจะมิดหลังคาฉันเกือบจะถึงหลังคา
บางคนต้องขึ้นไปอาศัยอยู่บนหลังคาบ้านอย่างนี้
แล้วน้ำท่วมตอนนี้ที่หนักหนักเลยเนี่ยนะคะก็จะมีอำเภอชัยบาดาน อืม

เข้าไปถึงแบบว่าเทศบาลลำนาลายค่ะเขาเรียกว่าน้ำท่วมสูงมาก
ตอนนี้ถนนหลายสายก็ไม่สามารถที่จะสัญจรไปมาได้นะคะ
เรียกว่าปิดการจราจรล่ะ บ้านหมี่ก็วันนี้ก็ดีขึ้นหน่อย นะคะ ครับ อืม
คำถามวันนี้ที่ไทยรัฐถ้าใครติดตามไทยรัฐทางออนไลน์เนี่ย
เขาตอบมาอย่างชัดเจนแล้วเกี่ยวกับว่าปีนี้ น้ำจะท่วมกรุงเทพไหม มาไหม
เพราะว่าตัวพี่เองวันนี้พี่สั่งกระสอบทรายแล้วบางคนก็บอกเออตื่นตนกไปหรือเปล่า

มันไม่ใช่กระสอบทรายเตรียมไว้

แม่เรานี่ก็ ต่ำไงบ้านจะเป็นบ้านเก่า ใช่ผม
เพราะว่าของมดต่ำกว่าถนน

คือไม่รู้อะเพราะว่าถ้าเกิดฝนมาแรงแรงมันก็ท่วมอะถูก

คือวันนี้มูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติ
เขาวิเคราะห์ปีสองพันห้าร้อยสิบสี่เขาวิเคราะห์เหมือนเมื่อวานที่เราเล่าให้ฟัง
ว่าไม่น่าจะซ้ำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่บางคนก็บอกเฮ้ยมันเป็นธรรมดาหรือเปล่า
ทุกสิบปีเนี่ยเราจะมีน้ำท่วมเขาก็ว่าอย่างนั้น
วันนี้มีการพูดถึงกันเยอะเหมือนกันนะครับ
วันนี้แฟนเพจมูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติ
เขาเผยบทวิเคราะห์ครับสถานการณ์น้ำในปีหกสี่
เทียบกับเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่เมื่อปีห้าสี่

ขออนุญาตอ่านให้ฟังแล้วกัน อืม
เหตุการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นในขณะนี้ทำให้หลายกระแสเนี่ย
ว่าจะเกิดน้ำท่วมเหมือนปีห้าสี่หรือเปล่า

วันนี้มูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาตินะครับเขาก็จะเผยแพร่ข้อมูลความคิดเห็น
มาอย่างนี้ดรนัทเข้ามาแจ้งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ว่าน้ำจะท่วมเหมือนปีห้าสี่ไหมในปีห้าสี่นั้นน่ะ
กราฟน้ำท่วมมันฐานกว้างมากฐานมันกว้างมากจึงทำให้มีน้ำเติมเข้าที่ทุ่งเจ้าพระยาอย่างต่อเนื่อง
เป็นจำนวนนานแล้วก็มากด้วยนะฮะ หมายถึงน้ำเนี่ยอยู่นาน ถูกต้อง คือมาตลอด
ถูกจึงทำให้เกิดน้ำท่วมขนาดใหญ่ในขณะที่ปีนี้ อีกไม่นานคาดว่า หนึ่งถึงสาม สัปดาห์
อัตราการไหลของน้ำนะที่นครสวรรค์จะคงที่ เพราะว่าเขาบอกว่าจุดจุดพีคจริงคืออยู่ที่นครสวรรค์ ครับ อ่าฮะ
อัตราการไหลของน้ำนครสวรรค์เนี่ยอีกประมาณสักอาทิตย์ถึงสามอาทิตย์เนี่ยจะคงที่ นะครับ
แล้วก็จะเริ่มเริ่มลดลงลดลงลดลงเนื่องจากอะไรฝนเนี่ยจะลดลงในช่วงอาทิตย์ข้างหน้า
ทิ้งช่วง อ่าถูก ใช่ฮะ ทำให้น้ำเนี่ยมาเติมน้อยลง ใช่ไหมฮะ ปีห้าสี่เนี่ยน้ำมันมาเติมเรื่อยๆและเยอะด้วย
เพราะฉะนั้นเวลาที่น้ำมาถึงกรุงเทพมันถึงกลายเป็นน้ำเน่าไงเพราะเป็นน้ำท่วมขังมาตลอด
สำหรับนะครับน้ำที่ไหลลงมาตอนนี้เกือบ สองพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ในวันนี้นะฮะส่วนใหญ่จะระบายผ่านเขื่อนเจ้าพระยาที่เมื่อวานรถเมย์เล่าให้ฟังว่า
ส่วนใหญ่เนี่ยจะผ่านเขื่อนเจ้าพระยา นะครับแล้วก็เจ้าพญาเนี่ยก็จะลง ลงลง
ลงในแม่น้ำเจ้าพญาเนี่ยนะครับท้ายน้ำเนี่ยแล้วทุกคนเนี่ยนะครับรู้ว่าคอขวดเนี่ย
การไหลที่อยุธยาเนี่ยซึ่งรับน้ำได้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตร ต่อวินาทีเนี่ยนะครับ ครับ
หลายคนจะมองว่า น้ำลงมา สองพันห้าร้อย อยุธยายังรับได้รับได้ หนึ่งพันสองร้อย อย่างเนี้ยท่วมแน่
สมมุติน้ำเนี่ยไหลมาสองพันห้าอายุทยารับได้เท่าไหร่พันสองอ้าวอีกพันสามจะไปไหนล่ะ
ใช่นี่เกินครึ่งนะ เขาบอกว่ามันท่วมแน่ถูกต้องไหม นะครับแต่ไม่ได้เป็นเช่นนั้นครับ
แม่น้ำเจ้าพญาท้ายเขื่อนชายนาฏจะมีคลองรบบุรีคลองบางแก้วรับน้ำออกทางฝั่งซ้าย
แล้วก็จะมีคลองโผงเพงแล้วก็คลองบางบานเนี่ยรับน้ำออกทางฝั่งขวา
รวมความสามารถแล้วตรงนั้นก็อยู่ที่แปดร้อยสิบแปดลูกบาทเมตรต่อวินาที
แต่ด้วยสภาพพื้นที่ของเขาเนี่ยเป็นรุ่มต่ำรุ่มต่ำแถว
แถวบางบานเนี่ยจะทำให้มีน้ำท่วมขังเปรียบเสมือนแก้มลิงธรรมชาติ
ถูกต้องไหมฮะก็จะเป็นแก้มลิงธรรมชาติเนี่ย ที่บางบานที่ผักไห่เป็นประจำ
ถูกก่อนที่จะไหลลงมาที่อายุทยาครับนะแล้วน้ำจากคลองต่างเนี่ย
ก็จะมารวมกันที่แม่น้ำป่าศักดิ์ถูกต้องไหมฮะจะไหลมารวมจากป่าศักดิ์
ก็จะไหลมารวมที่เจ้าพญา เขาก็ว่าอย่างนั้นบริเวณตอนใต้ของอุทยา
ซึ่งแม่น้ำเจ้าพญาตั้งแต่บางไซลงมาเนี่ยจะสามารถรับน้ำนะฮะ
ลูกบาทเมตรต่อวินาทีเพราะฉะนั้นก็จะสูงขึ้น
ดังนั้นน้ำที่ลงมาในปีนี้จนถึงณตอนนี้นะฮะจนถึงณวันนี้นะฮะ

จึงไม่ได้ก่อให้เกิดปัญหาน้ำท่วมเลยอย่าเพิ่งไปคาดการณ์กันตัวเอง
ณตอนนี้วันนี้วินาทีนี้ยังไม่เห็นปัญหาน้ำท่วมจะเกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครแต่อย่างใดแต่เดือนหน้า
อันนี้พูดถึงเดือนนี้เนาะ พูดถึงเพราะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ฮะ กันยา ไม่ใช่ทั้งปี แต่เป็นเดือน ใช่บางทีเขาให้ดูเป็นวีคเลยนะเป็นสัปดาห์เลย ฮะ อันนี้ก็คือไม่ใช่ทั้งปีเหรอแม่ แค่เดือนนี้ ซึ่งอีก สองวันหมดละ อีก สองวันแต่ถ้าเดือนหน้า ให้ดูอย่างนี้ถ้าเดือนหน้าเนี่ย ฝนเทลงมาอีก ก็จะคาดหมายได้ว่าน้ำน่าจะลงในบริเวณทุ่งเจ้าพระยาก่อน อืม
ตรงเนี้ยถ้าถึงทุ่งเจ้าพระยาตอนกลางแล้วก็ตอนล่างปุ๊บซึ่งก็จะเกิด
จากน้ำท่วมน้ำน้ำน้ำน้ำฝนบริเวณนี้อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมขัง
เป็นบางพื้นที่ในส่วนที่มีฝนตกมากมากแต่จากสภาพอากาศ
พื้นที่ราบเนี่ยน้ำจะไม่ไหลบ่าอย่างรุนแรงเหมือนปีห้าสี่นะครับ
แล้วก็จะค่อยระบายคือเอาง่ายก็จะระบายลงแม่น้ำไทย
ถูกต้องนะครับซึ่งมักจะไม่ก่อปัญหากับกรุงเทพแต่อย่างใด
คืออย่างลบบุรีเองเนี่ยนะคะตอนปีห้าสี่เขาก็ท่วม
แต่ท่วมไม่หนักเท่ากับปีนี้ที่ท่วม ดังนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่ามันมีหลายสาเหตุเหมือนกันที่แบบ อ่าฮะ
หลายจุดที่ปีห้าสี่ท่วม ปีนี้กลับไม่ท่วม
หลายจุดที่แบบว่า มันไม่เคยท่วมเลยก็ดันท่วมอย่างเงี้ยคนก็เลยแบบว่าบางอย่างอย่างลบบุรีเองเนี่ย
เขาบอกเลยว่าเขาตั้งตัวไม่ทันจริงเพราะว่าเขาคิดว่ามันคงไม่ได้ท่วมสูงขนาดนี้
ก็เลยแบบอาจจะไม่ได้เก็บของขึ้นที่สูงมากหรือเอาของออกอืม
แล้วน้ำมาเร็ว มาเร็วแล้วแรงด้วยบางทีก็คือพัดไปยังไม่ทันตั้งตัวมาเช้ามืดอย่างเงี้ย
ก็เลยเขาก็เลยแบบเขาคิดว่าแบบมันไม่น่าจะท่วมขนาดนั้น
เขาบอกอีกปัจจัยหนึ่งก็คือสาเหตุที่มันไปท่วมบางพื้นที่ที่ไม่เคยท่วมเนี่ยก็คือช่วงนี้ฝนไปตกตกหลังเขื่อน
นะครับผมคนที่เคยเคยท่วมอยู่ก่อนนั้นเนี่ยก็คือเคยที่อยู่แบบหลังเขื่อน
เพราะฉะนั้นแล้วฝนไปตกหน้าเขื่อนปุ๊บเนี่ยคนที่ไม่เคยท่วมเนี่ยก็เคยท่วม
แต่คนมาตกหลังเขื่อนปุ๊บจากไม่เคยท่วมก็จะมาท่วมตรงนี้ เพราะตอนนี้ก็ต้องมีการระบายน้ำออกด้วย
นะฮะเพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังเขาบอกว่าในสองอาทิตย์นี้อย่าให้มี depression เข้ามานะฮะ
ก็ไม่มีไหมเขาบอกน่าจะมีอาทิตย์หน้าหรือเปล่า ครับที่ที่เห็นที่เห็นคนแชร์กันเยอะก็น่าจะเป็นช่วงกินเจไหมที่จะมา
อ่า เราเริ่มกินเจวันที่หกตุลา อืม ยี่สิบกว่า ทำไม อันนี้สรุปแล้วที่เราเข้ากันอยู่เนี่ย อืม
ลูกที่เท่าไหร่ทำไมเขาบอกเป็นลูกที่หนึ่งฉันอ่านข่าว ถูก สามนะมด
ก่อนหน้านี้ก็มีอีกถู กใช่แต่วันนี้เขาบอกเพิ่งนับเป็นลูกที่หนึ่ง หรือนับที่มันเป็นซีซั่นของนี่หรือเปล่าแม่
เพราะว่าทุกทีเอาทุกทีแล้วทุกปีที่เรา ที่เราเห็นกันอะ อันนี้ก็เพิ่งนับเป็นลูกที่หนึ่ง
อย่างปีห้าสี่ก็จะท่วมประมาณช่วงเดือนตุลานะคะ ซึ่งอย่างที่เมื่อวานนายกบอกไง
ที่คนบอกว่าอะไรที่ที่สวดมนต์สวดมนต์อะนี่คือลูกที่หนึ่งนายกบอกว่าอย่าอย่า
ช่วยกันสวดมนต์ไม่ให้มารูปที่สองที่สามนั่นไง อืมแล้วโกนเซินน่ะ
ก็โกนเซินมาไปแล้วครั้งที่แล้ว หนูยังอ่านผิดเป็นซวยเกินอยู่เลย ก็นั่นลูกสองแล้ว
อยู่ในลูกที่เท่าไหร่ อ่าฮะเพราะพี่เช้านับได้ละสามลูกแล้วอะ
ตอนนี้ลูกที่สามเข้ามาแล้วเนี่ย เพราะเราก็พูดกันตลอดว่าสามสามสาม
ถูกต้องไหมแต่เขาบอกนี่เพิ่งลูกที่หนึ่งว่ะถ้า
อันนี้เพิ่งลูกที่หนึ่งนี่หนักนะ เพราะนายกบอกว่า หนักสินะฮะ
เคตอนนี้มันยังรับมือได้อยู่ยังรับมือได้อีกเข้ามาอีกสักสองลูก
ยังพอรับมือได้อยู่ แต่ประชาชนที่บ้านอยู่ริมตลิ่งหรือริมน้ำ
ตอนนี้เขาเฝ้าระวังเลย ถูกต้องไม่แต่ต้องยอมรับเฝ้าระวัง
แต่ดูอย่างนี้อย่างเช่นเขาบอกว่าที่เมื่อวานที่เรานำเอ่อ
รายงานสดจำได้ไหม ค่ะ น้ำลดเร็ว อ่าใช่ น้ำลงเร็วอ่าที่
ชัยภูมิเห็นไหมเมื่อวานท่วมท่วมโรงพยาบาลหมดเลยที่
ต้องขนลงศพต้องขนอะไรอะ แต่ที่ ลพบุรีนี่คืออย่างบ้านคุณเจน อ่าฮะ
เขาบอกว่าท่วมของเขาเนี่ยรู้สึกจะเข้า๒๖ตอนเช้า

มันอาจจะไปเร็วไหมแต่ถามว่าถ้าลูกต่อไปมันน้ำมัน

คือระบายลงน้ำเร็วระบายลงแม่น้ำเร็วอะ
เพราะน้ำมันมาจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ
นี่คือวิทยาศาสตร์เราเข้าใจกันง่ายอยู่แล้ว

อย่างที่อะไรอะนครสวรรค์อย่างนี้ที่สมัยเด็กเราเรียนเนี่ย

ถ้าระบายออกเร็วก็จะแห้งเร็วเพื่อที่จะรองรับอันใหม่มา

เราสามารถระบายได้ภายในวันหรือสองวัน

ท่านผู้ชมครับวันนี้ติดตามเห็นข่าวดีจริง

หมื่นกว่า หมื่นหกหมื่นเจ็ด หมื่นหกหมื่นเจ็ด แต่ส่วนใหญ่ถ้าสมมติ

เขาบอกมันดีขึ้นถ้าสมมุติฉันถามทุกคนเลยนะ
ตอนแรกว่าอันนี้เพราะว่าเราไม่ตรวจหรือเปล่า
บอกไม่ใช่ปรากฏว่าไอ้คนที่ติดเนี่ย

ถ้าฉีดวัคซีนไปแล้วติดแล้วจะไม่หนัก

ติดไหมติดเวลาที่มีโอกาสติด ติดอยู่แล้วมันติดอยู่แล้ว

เราจะต้องเจอคนติดอย่างนี้ต่อไปเรื่อยนี่แหละ
แต่ปัญหาคืออย่างว่า
อายุสามสิบสี่สิบ ห้าสิบด้วยอะค่ะ

แต่ถ้าสมมุติเธอกลับไปบ้าน
เราติดปัญหาคือตอนนี้คือไม่รู้ตัวเองว่าติด

แต่ขนาดเดียวกันวันนี้มันการแพร่ระบาดกลับไปบ้าน
คือคนเข้าคนแก่คนมีโรคประจำตัวมันก็คือกลับมาเหมือนเดิ

เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับยอดผู้หายป่วยเพิ่มเนี่ย
ผู้เสียชีวิตหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าราย
ประมาณ หกพันแปดร้อยห้าสิบห้า คนนะครับ
ยอดผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่เนี่ยตอนนี้ก็มีการยืนยันอย่างนี้ออกมา
ซึ่งแน่นอนว่าสบคเขามีมติขยายระยะเวลาพรกรฉุกเฉิน
ออกไปอีกสองเดือนแต่ผ่อนคลายกิจการเพิ่มเติมนะครับ
โดยวันนี้พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเขาได้เน้นย้ำตำรวจทุกพื้นที่
ยังคงร่วมมือกับหน่วยงานด้านความมั่นคง
แล้วก็สาธารณสุขในพื้นที่
ตรวจสอบสถานประกอบการต่างให้ปฏิบัติตาม
ประกาศคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละพื้นที่อย่างชัดเจน
เช่นวันนี้วงดนตรีเล่นได้แต่ห้ามขายเหล้า
อ่าใช่ ค่ะ แอลกอฮอล์ไม่ได้ ถูกเมื่อวานเราคิด
ว่าเราจะดิงแดงดังกันแล้วถูกต้องไหมผิด ร้านเปิดได้ฮะให้ขายให้ขายอาหาร ให้เล่นดนตรีได้ ยังคงห้ามจำหน่ายแอลกอ ยัง ครับ
ไม่ได้ไม่ได้อีกห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอลเข้าไปในร้านด้วยเหมือนกัน

นอกจากนี้นะครับก็จะที่ผ่านมาเนี่ยสถานประกอบการหลายแห่งเนี่ย
ต้องยอมรับจริงจริงเขาบอกว่ามีการแอบลักลอบเปิดอืม
แต่บางจังหวัดฉันก็เห็นเขาเปิดปกติแล้วนะแองจี้ ไม่บางจังหวัดก็ไม่
บางจังหวัดก็เปิดได้แต่ไม่มีแอลกอฮอล์แต่ไม่มีแอลกอฮอล์มด
ไม่ว่าจะเป็นสีเขียวหรือว่าจะเป็นสีแดงเข้มสีแดงธรรมดา
อย่างบางจังหวัดเขาเปิดได้เขาว่าได้เป็นเขาเป็นสีเขียวสีอะไรอย่างนี้
แต่ก็โนแอลกอฮอลเหมือนเดิมแต่ ก็สามารถเปิดร้านทานอาหารได้ อืม

จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอลโดยเฉพาะจังหวัดในภาคใต้

ต่อไปคือคนที่เดินทางไปนอกประเทศ

ทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและตำรวจท่องเที่ยว
จะมีการตรวจสอบเอกสารการเดินทางเข้าประเทศอย่างเข้มงวดนะ

เพราะเราจะลดจากสิบสี่เหลือเจ็ดวันแล้ว

ก็ค่อยผ่อนคลายกันไปนะครับผม
สมมุติว่าถ้าเกิดนักร้องก็ร้องเพลงไป
ก็กินอาหารก็เหมือนคล้ายแบบเป็นเรสตอรอง
หมายถึงว่าคนข้างล่างหมายถึงว่าแขกลูกค้าที่ไป
ต้องไม่ยุ่งกับนักร้องนะบนเวทีนะจริง

ส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นแบบเป็นฉากแบบนี้กั้น

ด้านหน้าเวทีแล้วก็นักร้องก็ร้องไป
ส่วนคนที่มาก็ทานอาหารได้แต่ก็โนแอลกอฮอล์

คือถ้าสมมุติว่าปิดเนี่ยมันก็ตายกันหมดนะถูกถูกต้องนะครับ อย่างน้อยเขาไม่ได้ทำงาน

เพราะนักร้องที่เป็นศิลปินก็บ่นในไอจีกันอุบเลย

เขาก็วิ่งงานที่เห็นในแบบที่เราตามในวงก็เขาเริ่มตั้งแต่สี่ทุ่ม
ทุ่มไปอีกร้านนึงเที่ยงคืนอีกร้านหนึ่งตีสองอีกร้านหนึ่ง
วันหนึ่งก็ได้สี่ที่แต่แต่ตอนนี้ก็คือพอเคอร์ฟิลล์มันเลื่อนไปถึงสี่ทุ่ม
ก็อาจจะต้องเลือกแค่ร้านใดร้านหนึ่งถูกไหมคะ
หรือไม่อาจจะเริ่มเข้าร้านเร็วหน่อย
บ่ายสองเนี่ยบ่ายสองเอาให้เต็มที่แฮปปี้กันเลยอะ
ตั้งแต่บ่ายสองเปิดกันเลยแล้วก็มาสุดสุดกันหกโมงเย็นเริ่มซากันแล้วอืมอ่า
ก็กลับบ้านกันจะได้โอเคนะฮะจะได้ทำงานกันทั่วหน้าด้วยนะครับ
มาที่เรื่องราวของนะฮะน้องพิยดาครับปฏิเสธทุกข้อหา
โต้หลอกขายมือถือไม่เคยคุยกับน้องกล้องนะครับ
ไม่รู้จักกับสองสาวที่ถูกจับนะครับ
จากกรณีที่ตำรวจไซเบอร์นะครับอ่า
กำลังติดตามตัวล่านางสาวพิยดาทองคำพันธ์อายุสิบเก้าปีครับ
ผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ในความผิดช่อกงประชาชนแล้วก็ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ครับ
ทำให้น้องกล้องเนี่ยที่ถูกหลอกขายมือถือเครียดหนักครับ
จนต้องเลือดเส้นเลือดในสมองเนี่ยแตกนะครับ
แล้วก็ทำที่เสียชีวิตต่อในเวลาต่อมา
ล่าสุดครับรายงานข่าวแจ้งว่านางสาวพิยดาเนี่ย
เดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจจังหวัดเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
มาสอบส่วนเพิ่มนะครับผมจากการสอบปากคำเบื้องต้นเนี่ย
นางสาวพิยดายังให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับ
โดยยืนยันไม่ได้เป็นคนกระทำแล้วก็ไม่เคยคุยแล้วก็ไม่เคยหลอกเด็กชายวัยสิบสี่ปี
รวมทั้งไม่รู้จักกับสองผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมไปก่อนหน้านี้นะครับ
แล้วก็ไม่ได้จ้างให้เปิดบัญชีด้วยยอมรับว่าตัวเองเนี่ยเป็นแม่ค้าออนไลน์จริงครับ
แต่หยุดขายไปตั้งแต่ปีก่อนแล้วโดยทรัพย์สินทุกอย่างเนี่ยได้มาจากการขายออนไลน์ทั้งสิ้น
ก่อนจะคุมตัวส่งสพนหวายครับท้องที่ที่เกิดเหตุนะครับผม
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปขณะเดียวกันครับ
ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าโอ้โหสี่สิบสองล้านถูกต้องฮะ
อายุสิบแปดปีเองมดสิบเก้าปี มีบ้านมีรถมีทุกอย่างแหละ
ถูกต้องนะครับผมนะฮะขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวก็รายงานว่า
ก่อนหน้านี้เนี่ยตำรวจไซเบอร์ได้เข้าตรวจค้นบ้านพักหลังหนึ่ง
ย่านราชพฤกษ์นะฮะอำเภอเมืองนนทบุรีครับ
ซึ่งเป็นบ้านผู้เกี่ยวข้องกับพิยดาก่อนจะยึดรถหรูกระเป๋าแบรนด์เนม
ตู้เซฟนิรภัยแล้วก็ทรัพย์สินที่มีค่าเนี่ยมาตรวจสอบนะครับ
ล่าสุดครับพันตำรวจเอกธวัชชัยนะฮะพงศ์วิวัฒนาชัยครับ
รองผู้บังคับรองผู้บังคับการสืบสวนกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาค ห้า
ได้กล่าวว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การของนางสาวพิยดานะครับ
เพราะว่าผู้ต้องหาเนี่ยจะให้การอย่างไรก็ได้แต่ตำรวจเชื่อมั่นในพยานหลักฐานที่มี
และสืบสวนมาอย่างรอบครอบจนกระทั่งนำไปสู่การออกหมายจับนั่นเอง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่ฮะว่าเปิดเผยว่า
หลังจากถูกหมายจับเนี่ยเจ้าที่ได้ติดตามจับกลุ่มตัวมาตลอด
โดยทราบว่ามีการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์แล้วก็หลบหนีฮะ
จนกระทั่งสองวันที่ผ่านมาสืบว่านางสาวพิยดา
หลบหนีไปซ่อนตัวที่จังหวัดลำปางครับ
แล้วก็กดดันจนยอมนะฮะเดินทางเข้ามอบตัว
แม้ว่านางสาวพิยดาจะเข้ามาพบตำรวจเองนะครับ

ซึ่งไม่อาจถือว่าเป็นการมอบตัว
แต่ถือว่าเป็นการจับกลุ่มกรณีเจอบุคคลตามหมายจับฮะ
ในส่วนของการให้ประกันตัวหรือไม่นั้นเนี่ย

กระทบต่อความรู้สึกของประชาชนนั่นเองครับ
แน่นอนรู้สึกวันนี้จะมีการคัดค้านการประกันตัวแล้วใช่ไหมฮะ ล่าสุด ใช่
ล่าสุดครับคัดค้านการประกันตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นะฮะ
รู้สึกว่าคัดค้านการประกันตัวไปที่เรียบร้อยแล้ว

เพราะถือว่าเป็นเรื่องที่คนหลายๆคนติดตามกันนะฮะ ครับ
สิบสี่เองอะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับขออนุญาตรู้สึกสำนึกผิดบ้างไหมตอนเนี้ย

แต่ล่าสุดตำรวจเตรียมค้านการประกันตัว
อย่างที่บอกว่า น่าจะโดนอายัดตัวล่ะ
มีหมายจับอีกเพียบเลย

แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยมั่นใจในพยานหลักฐานที่จะเอาผิดได้นะครับ

จริงแล้วมันต้องอยู่ชั้นกระบวนการตามกฎหมาย

เขาก็บอกว่าถ้าเกิดแบบว่าในตัวของน้องเขา
ถ้าเกิดแบบว่าเป็นแม่ค้าออนไลน์
เป็นแบบว่าทำส่งของ
ก็น่าจะมีภาพการแพ็คของหรือการแบบว่า บรรจุ ภัณฑ์แล้วก็ไปส่งของลูกค้าแต่แบบที่ ผ่านมาคือแม้แต่ในโซเชียลของน้องก็ไม่เคยมีแบบการแพ็คของหรืออะไรอย่าง ถูกส่งของให้ลูกค้า อือฮึ ซึ่งวันนี้ทางตำรวจบอกว่าไอ้เรื่องการอายัดตัวเนี่ยจากการกระทำความผิดในพื้นที่อื่นๆหากพบว่ามีหมายจับที่อื่นเนี่ย ก็สามารถอายัดตัวได้อย่างแรกเลยนะฮะ เพื่ออะไรเพื่อดำดำเนินคดีได้ อืมอาใช่ถูกต้อง อืม
ทราบตอนนี้ผู้ต้องหารายนี้น่าจะมีหมายจับอีก สามถึงสี่ คดี ส่วนในส่วนของคดีที่วันนี้มีคนพูดถึงกลายเป็น Talk of the Town ก็คือคดีหลอกขายโทรศัพท์มือถือ ถูกต้องไหมฮะ ให้กับน้องก้อง น้องก้องต้องการซื้อโทรศัพท์สมาร์ทโฟนมาเรียนออนไลน์ แต่ปรากฏว่าน้องเครียดปกติเราได้ยินการเออเส้นเลือดในสมอง ใช่ครับ อืม ฮะ ใช่ครับ อ่าใช่

สามารถดำเนินคดีเอาผิดกับผู้ต้องหารายนี้ได้

บัญชีใช่ไหมอย่างที่คุณเช้าเล่าปรากฏนางบอกนางไม่เคยจ้าง ไม่รู้เห็น

แต่ตำรวจไม่ต้องห่วงปฏิเสธไปเถอะ
เพราะสืบสวนจากพยานหลักแล้วก็เชื่อมโยงไปว่า

ง่ายเช็คกันง่าย นะฮะติดตามกันสำหรับ ค่ะ

บอกว่าตอนนี้อายัดได้สามสิบกว่านะ

มีจริงไหมแฉจ้างหน้าม้าให้ไปกินฟรี
ให้ร้านดูคึกคักอะ เออ อ๋อจริงเหรอ
น่าจะมีนะช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
อะไรคะแองจี้ แม่เขาบอกว่า
ตอนนี้ก็คือรอดูสถานการณ์น้ำทุกวัน
เพราะบ้านอยู่ใกล้ใกล้เขื่อนก็คือเขาบอกเขาอยู่ใต้เขื่อนเจ้าพญา
หลายคนบอกว่าพากันแบบหาวิธีว่าจะหนีน้ำกันยังไงล่ะ
ทวิตเตอร์บอกว่าเขาเอาเรือลงมารอแล้ว

ทีวีตู้เย็นอะไรต่างเนี่ย
แต่ถ้าสมมุติอยู่ริมน้ำยังไงก็ต้องย้าย

จะเข้าในกรุงเทพเหมือนปีห้าสี่ถนนวิภาวดียังสิ

อันนี้ถามใครก็แล้วแต่บอกว่ามันยังไม่มีสัญญาณมา
แต่ เดือนหน้า ประมาทไม่ได้
ฉันก็เอ้าเดือนหน้ามันเหลืออีกแค่สองวันนะ
ถูกนะฮะใกล้สามสิบแล้วเนี่ยหลายคนส่งข้อความมา
เป็นห่วงเจ้าพญาหนึ่งกับเจ้าพญาสองมาก
ไอ้นั้นมันคืออะไรมันคืออาบอบนวดไม่ใช่เหรออีบ้า
เป็นห่วงว่าอยากแย่จะขึ้นนะปิดนานแล้ว
คือเอาง่ายคือวันนี้คนเป็นห่วงเรื่องรถ
ถูกต้องไหมเครื่องใช้ไฟฟ้าเรื่องรถ
เนี่ย รถได้สำคัญไหมเพราะปีห้าสี่เขาย้ายมารถ
แต่ปีนี้เราสังเกตนะอาจจะเป็นเพราะโซเชียล

มันเหมือนเมืองนอกที่เราไปดูข่าวตอนพายุเข้า
อะไรเมืองนอกเมืองนาที่แบบรถไหลไปตาม

ที่วันนี้โอ้โหเยอะมาก วันนี้เยอะมาก
โรงศพยังอยู่ดีเดินเดินมาโรงศพโผล่ไปตามหน้าบ้านก็เยอะ

เมื่อวานนี้ตามหาโรงศพเมื่อวานที่เรารายงานสดรายงานสดเห็นไหมฮะ
ยังต้องแบกโรงศพกันอยู่เลยเพราะต้องย้ายออกหมด

มันจะรุนแรงไม่รุนแรงเนี่ยก็ลองดูเอาเองแล้วกันว่า
รถ ยังลอยตามน้ำได้เลยอะ ซึ่งเขาบอก จริงๆแล้วเนี่ย อืม
บางพื้นที่รุนแรงมากกว่าปีห้าสี่
บางพื้นที่เนี่ยอย่างภูทับเบิกอย่างนี้
เขาบอกภูทับเบิกภูมันคืออะไร ภูทับเบิกน้ำยังมีอะเอ้า เฮ้ยสูงขนาดภูเขานะ
โอ้โหอันนี้แปลกมากถ้าสมมุติเราติดตามสถานการณ์น้ำดีมันก็ค่อนข้างจะน่ากลัว
พอสมควรนะครับครับวันนี้ไปดูที่อีสานอีสานเนี่ย
เขาบอกถ้าอีสานจริงจริงวันนี้หนักกว่าปีห้าสี่อืม
เพราะปกติถ้าช่วงนี้คืออะไรภาคใต้จะหนัก
สมัยเราเด็กโตกันมาถูกต้องไหมภาคใต้จะหนัก
แต่ตอนนี้อีสานใช้คำว่าวิกฤตซึ่งหลายบ้านเนี่ย
เขาบอกโอ้โหสิ่งหนึ่งคือตู้เย็นเอ่ย
อะไรทุกเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยยกกันสู้ตายอยู่แล้ว
ขึ้นชั้นสองได้ขึ้นชั้นสองปัญหารถยนต์นี่แหละทำอะไร
ล่าสุดมีหลายเพจเสนอไอเดียครับว่าเอาถุงขนาดใหญ่ใหญ่
จนถูกแชร์ออกไปอย่างมากมายฮะ อย่างนี้ นี่
ทำให้ถุงอะตอนนี้นะขาดตลาด ถุงใหญ่ขาดตลาด ครับ

แต่อีกมุมหนึ่งก็มีคนเสนอว่าการเอาถุงมาคุมแบบนี้
แล้วปล่อยให้รถแช่น้ำเนี่ยสุดท้าย
เชื้อลาตามเบาะมันเกิดขึ้นแน่นอนฮะ

เครื่องก็น่าจะพังถูกต้องไหม

แต่มันชื้นแต่ลอยไปนอกบ้านหรือเปล่าไม่ได้อีก

แต่เชื้อรามันจะไปขึ้นตามเบาะห้องเครื่องแทน
ซึ่งถ้าน้ำท่วมสูงมากกว่านี้
น้ำก็จะดันรถเนี่ยให้ลอยถูกต้องไหม

ถ้ารถลอยไปเนี่ยไปปะทะกับสิ่งกีดขวาง

ฉันเอารถมาจอดทิ้งไว้ที่โฮเวย์เนี่ยตอนปีห้าสี่อะ
นะครับเขาบอกว่าตอนนี้คุณต้องไปหาที่สูง
คอนโดห้างสรรพสินมันพูดได้แต่ทำไม่ได้หรอก

แล้วก็เอาของลงจากรถแล้วก็ล็อกรถให้หมด
ส่วนท่านที่ต้องการจะใช้วิธีการคุมรถด้วยถุงพลาสติกอยู่เนี่ย
แนะนำว่าให้ใช้สารกันความชื้นเข้าไปเยอะด้วยนะ
ใส่เขาบอกนะครับแล้วก็หาล้อรถสิบล้อทำอะไรหมดปูนหน่วงถ่วงเอาไว้อะ
ไม่ให้มันลอยแต่นี่มีคนบอกว่าแชร์ประสบการณ์ตรงจากปีห้าสี่
เขามัดรถเอาไว้แบบที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้นี้ค่ะ
พอแกะออกมาอย่างที่เขาบอกว่าเชื้อราท่วมคันเลยทีเดียว
เขาบอกอย่าหาทำไปหาที่จอดสูงตามตึกดีกว่าอะไร
ถูกต้องก็ต้องไปฝากไว้ต่างจังหวัดเนอะ
ไปที่อื่นข้ามจังหวัด สมมุติขับไปเลยอะขับไปไว้แบบที่ไกลๆอะ
ถ้าในจังหวัดก็หาที่สูงได้ไหมอะแองจี้หมายถึงว่าตึก แต่
อยู่ต่างต่างอำเภอต่างอำเภอมันท่วมมันท่วมหมดน่ะคืออาจจะไปแบบอะท้องถนน

แต่ขณะเดียวกันเขาก็ต้องบางครอบครัวเขาอบพยพไปอยู่ตามท้องถนนแล้วนะ

เมืองไม่ได้อะง่ายโอเคนะก็ขอให้น้ำแบบว่าไม่ท่วมลงเร็วนะคะ
แล้วก็ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้
เรียกว่าแบบหนักมากทีเดียวนะคะ
ไปดูอีกงานหนึ่งเขามีการประกาศงานพาร์ทไทม์นะคะ
กลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากเลย
เขามีการเผยภาพประกาศงานพาร์ทไทม์แห่งหนึ่งค่ะ
พร้อมระบุบอกว่าอันนี้เนี่ยงานหน้าม้า
คุณไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านเปิดใหม่เลย

เนื้องานเขาบอกว่าทดลองกินฟรี
แถมได้เงินอีกสองร้อยบาทน่ะ
ก็ขอให้กลุ่มวัยทำงานอายุ สิบแปดถึงสี่สิบห้า ปี
แบ่งเป็นกลุ่มค่ะ๕๗คนต่อ๑โต๊ะ
เซ็ตพรีเมียมหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทหนึ่งชุด
แล้วก็ทีม สองถึงสาม คนเนี่ยกินเซตหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทต่อคน
พิกิจพิกัดนะคะร้านหรูในห้างย่านบางนา

บอกว่าอาจจะมีคนออกมารีวิวความอร่อย

แล้วก็ให้รีวิวร้านอาหารไปพร้อมกัน

ซึ่งก็สามารถหากลุ่มเป้าหมายได้ตามที่ต้องการล่ะค่ะ
ให้กินฟรีแถมเงินอีกเขาก็หาคนมาได้
ทั้งนี้ชาวเน็ตเขาก็ต้องตั้งข้อสังเกต

บางส่วนบอกว่ายอมรับว่าปัจจุบันนี้เนี่ย
เริ่มจะไม่ไว้ใจร้านอาหารที่มีคนแห่

เพราะอันนั้นคือเหมือนจ้างมาหรือเปล่าเราก็กังวล
ขณะที่บางส่วนเขาวิเคราะห์กันบอกว่า
อาจจะเป็นความตั้งใจของร้าน
ที่จะทดสอบความสามารถของพนักงาน

ว่ามีข้อติดขัดอะไรหรือไม่

ที่มีคนกำลังกินในร้านเอาไว้

หรือว่าฉันจะต้องอยากลองกินร้านนี้บ้างหรือเปล่า

ว่าผิดไม่ผิดทุกคนต้องเอาตัวรอดหมดถูกต้องป่ะ
วันนี้ต่อให้ไปเมื่อก่อนออกรายการทีวีทีร้านอาหารขายได้สู้ตาย
ทุกวันนี้ออกรายการทีวีไม่ได้นะ ออกรายการทีวีก็ได้ส่วนหนึ่ง
แต่ถ้าสมมุติรีวิวอะสมมุติจ้างเพจรีวิวที่แบบว่าคนเราเลือกปุ๊บ
ร้านเต็มได้แต่ก็เต็มด้วยชั่วครั้ง

จ้างคนอะไรเปิดผับเปิดบาร์สมัยก่อนจ้างคนนั่งนะ ถูกต้อง แต่เอาจริงนะร้านอาหารนะคะเพราะ
ลาเราเราเห็นรีวิวหรืออะไรก็แล้วแต่สุดท้ายพอเราไปชิมถ้า
เกิดมันไม่อร่อยเหมือนที่เขาพูดกันเราก็คงไม่ได้กลับไปร้านนั้น ดังนั้นน่ะคือมาตรฐานของร้านอาหารส่วน ก็รอบเดียวจบนะ
ใหญ่คือนอกจากความสะอาดแล้วความอร่อยมันเป็นสิ่งสำคัญไง ดังนั้นถึงต่อให้มีจ้างหน้าม้ามาแต่ร้าน ใช่
คุณไม่อร่อยคุณก็ได้แค่ตอนนั้นแล้วก็จบไปดังนั้นต้องอร่อยด้วย ใช่ แต่คนไทยเป็นประเภทที่ชอบแบบถ้าร้านไหนเยอะเมื่อก่อนจำได้ไหมล่ะ
ฉันนอนไม่หลับไม่ได้มดดำเธอต้องไปต่อคิวกึ้ง
ฉันขอกินบ้างนะฉันนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยหนูแบบว่า

มีบางทีก็ให้ไปแบบต่อคิวซื้อขนมปังไปขายหน่อย

แต่ฉันนอนไม่หลับนะเธออยากกินมิสเตอร์บันเธอ
ใช่แล้วก็มาในยุคนี้ก็จะมีกาแฟพ่นไฟนะ

เสือพ่นไฟอ่านั่นก็ต้องไปต่อคิวกันยาวหน่อย
เสาร์อาทิตย์ก็มีคนแบบถือกล้องไปถ่าย
รีวิวกินไปอันนี้ไปอะวันหนึ่งก็คนเยอะ

เขาก็ไปไม่ใช้บริการ เหมือนที่พิศนุโลกมีร้านเค้กเนี่ย
ต้องไปถึงจะต้องไปต่อคิวซื้อกินกลับมาร้านอะไรจำไม่ได้แล้วอะ

เปิดขายสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงแล้วเปิดมาให้โอ้โหอันนั้นจะต้อง
หนุ่มกัญชัยคนอยากกินคือหนุ่มกัญชัย เอ๊ะหนุ่มหนุ่มที่อื่นมีร้านอาหารแอร์ไหมไม่

มีเดี๋ยวนี้มีอาชีพหลายอย่าง
ล็อตใหม่มาก็มีคนไปเข้าคิวยืนรอ
ซื้อของเล่นอะไรอย่างนี้ซื้ออาหาร
ในสมัยพี่เช้านี่จะเป็นร้านเที่ยวร้านเที่ยวกลางคืนเขาจะให้ผู้หญิง
เนี่ยไปแบบเขาให้ผู้หญิงมานั่งเยอะ

ร้านนี้ผู้หญิงเยอะนะ อ่าใช่
ร้านนี้สาวเยอะนะไปกันกำลังฮิตอะไรอย่างนี้
ไปถึงเป็นหุ่นหุ่นร้านขาย

โหมันก็เป็นผู้หญิงจริงใช่นะฮะ
แล้วก็ตามไปถูกแต่มันก็จะมีระยะเวลาของมันนะ

จะเป็นช่วงมันจะเป็นช่วงอันนั้นคือผับบาร์
แต่ร้านอาหารที่มันอยู่แบบห้าสิบมันก็จะอยู่ที่ความอร่อยที่เมย์พูด

แต่ถ้าสมมุติแบบว่าทุกวันนี้กระแสมันเยอะ
อย่างเช่นชานมไข่มุกคนก็ขายชานมไข่มุกกับทุกคน
อย่างชีสเค้กก็ชีสเค้กกันทุกคนเห็นไหมล่ะ
แต่ในที่สุดแล้วคือทุกคนก็ต้อง
แต่ในที่สุดในอนาคตมันอยู่ที่คุณภาพของ
หนึ่งคุณภาพสองมนุษย์ทุกคน
เจษฎาพรสุปกรณ์แน่นอนครับผม

ติ๊กเจษฎาพรต๊อกต๊อกสุภกร
พี่เช้าจุดจบสายขนองแล้วกัน
นี่ จุดจบสายขนองมาแล้วครับคุณผู้ชม
นะครับแว้นสายหมอบนอนขี่ซิ่งแรงไม่ผ่อน
เจอคนอัดคลิปได้ใจจบยังไงไปดูกันครับ

ที่เอาไว้เตือนใจแก๊งสายหมอบนี่ฮะ
เจษฎาพรสุภกรรายหนึ่งครับได้โพสต์คลิปวิดีโอเด็กแว้นนะฮะ

เมื่อเจอคนถ่ายคลิปเนี่ยหันมายิ้มให้ครับคุณผู้ชม
นะฮะโดยไม่สนใจมองทางสุดท้ายจบไม่สวย

หันมายิ้มครับหันมายิ้มไม่มองทางครับ
อย่าหาทำนะครับเพราะดันพุ่งไปชนท้ายรถจักรยานยนต์ที่อยู่ข้างหน้า
แม้จะไม่เจ็บสาหัสแต่ก็อาจจะเป็นบทเรียนราคาแพงได้ครับ

คนอื่นที่ขับขี่รถอยู่บนถนนเขาก็อันตรายเหมือนกันนะคุณ

นะเพราะว่าชนเต็มชนจังเลยนะครับผมนะคุณ

อย่านะอย่าอย่าหา จริงโดยเฉพาะเวลาไปแถวพระรามสองสมัยก่อนโอ้โห
ครับผมขับรถไปออกแถวพระรามตลอดทางเลยเหมือนกันเนาะ

โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะคะ นี่ดูนะคะดูนะคะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ

ขอบคุณมากครับขอบคุณนะขอบคุณรายการด้วยนะครับ

ขอให้นึกสิ่งใดสมปรารถนานึกเงินได้เงินนึกทองได้ทอง
ขอบคุณครับ มีความสุขเริ่มต้นชีวิตที่ดีกับปีใหม่อายุที่เพิ่มขึ้น
ครับผมขอบคุณน้องมดดำขอบคุณน้องเมย์ขอบคุณแองจี้ขอบคุณรายการขอบคุณผู้ชมด้วย
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะมากเลย
ก็อยากให้คุณผู้ชมนะครับมีบ้านอยู่มีรูแห่มีแรงยิ้มนะครับ
มีบ้านหลังใหญ่อยู่มีรูกุญแจแห่พอเปิดเข้าบ้านไปยิ้มทั้งบ้านเลย
เขาก็แบบมีเพลงให้เข้ากับพี่สักนิดนึง

คนที่หลายคนรักอะเป็นหมอที่แบบน่ารัก

สิบเก้า อย่างต่อเนื่องก็คือฤทธิ์เรืองฤทธิ์เนี่ยแหละ ล่าสุดเจ้าตัวเขาเผยคลิปขนาดหิ้วสังฆทานไปวัดสร้อยทอง ครับ อือฮึ
พร้อมกับบอกว่านึกถึงพระสงฆ์ตอนนี้ ก็ต้องนึกถึงพระมหาภัยวันแล้วก็พระมหาสมปอง
ถูกต้องสองพศนะฮะโดยตอนนี้คนไข้เริ่มลดลงแล้วแถมมาทำบุญเนี่ย
ให้คนไข้ที่ดูแลรักษาทั้งที่เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็เสียชีวิตแล้วก็ทำบุญให้กับตัวเราเอง อืม
พร้อมทั้งหอบต้นไม้นะฮะต้นแววมายุรา อ่า
ให้กับพศทั้งสองท่านด้วยนะครับก่อนจะไปทำท่านเนี่ยให้อาหารปลาเพราะแถววัดสร้อยทองจะมีอาหารมีติดกับแม่น้ำ
ถูกต้องให้เลี้ยงปลา ถูกก็แล้วก็ซื้อเลขสองแปดฮะ เฮ้ย

ทำไมอะ นั่นน่ะ อ๋อ เอลิสเพิ่งยี่สิบแปดไม่ได้นะลิศ อ๋อ เด็กมากยังเด็กเลย ลิศสามนะลูก

ไม่รู้เลย ไม่รู้ว่าอายุอลิส

แล้วยังซื้อเลขท้ายศูนย์หนึ่งมาอีกชุดหนึ่งเรียกว่า

โอ้โหฤทธิ์ออกสองแปดมันนี่อั้นนะฮะ

อนครับ หาห้องน้ำแทบไม่ทันนะ แฟน

ซื้อมาหาเลขอะไรไม่เจอสักอย่างเลย อ๋อ

ฉันบอกแล้ว แล้วสองแปดเป็น
ไงสามสิบเท่าไหร่ลิตร
เขาบอกว่า สองแปดเพราะว่าตรงกับรายการของน้องฤทธิ์อะที่ on ใช่ไหม on air สองแปด
เลขที่รายการออน ถูกต้อง ยี่สิบแปด อี พี ที่ยี่สิบแปด

สามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ดโอเค

ไงบอกแล้วฤทธิ์จะต้องเลขสามฤทธิ์ไม่มีสิทธิ์มาอู้
แต่หน้าเขาใสแล้วเขาขาว เด็กมาก ก็เป็นหมอสกิน

เข้าใจนะหมอฤทธิเขาเป็นหมอสกินหน้าเขาเลยสวยงาม

ถูกวันดีคืนดีได้วัคซีนเข็มสามที่หน้าเฉยเลย

ถือคนละเข็มฉีดโบท็อกก็ได้ยี่สิบกว่าคนแล้วอะ
คุณแม่เขาไม่ต้องแบบไอ้นี่เลยเขาอัดเต็มทุกครั้ง

อัดบอกหมอหมอหมอเธออัดไปเลยนะ

สปาได้นวดได้เสริมสวยได้

นึกว่าโจรตายคนไข้แหละแต่หน้าเปลี่ยน
เอาความจริงนะหมอกลัวคนไข้

เพราะคนไข้เราไม่รู้เป็นใครเป็นใครไง

รับรองว่าวันนี้คุณฉีดวัคซีนไปแล้ว

อย่างมีแบบว่าท่านผู้ว่า

แอปเข้าช่วยก็ได้ค่ะคุณแม่ของเรา

รักเธอคนเดียว คือเรียกว่าตอนนี้พี่เอสุปชัย

เรื่องการใช้แอปพลิเคชันหน้าเรียวค่ะ

ไม่เป็นอุปสรรคกับพี่เอนะคะล่าสุด
พร้อมกับถ่ายภาพด้วยแอปพลิเคชันแต่งรูป
ก่อนที่จะโพสต์ลงไอจีระบุบอกว่า
ไม่เหมือนตรงไหนเอกับอ้ำ
ไม่เหมือนน้องอ้ำตรงไหนวงค่ะพี่เอบอก

คุณชนะชนก็ได้ลาไปแล้ว
ไว้แค่รถของเขาไว้ให้ดูต่างหน้า
เลยมาถ่ายรูปเล่นกับรถของชนะชน

รถที่เข้าฉากก็จะเป็นรถพี่เอส่วนใหญ่

ไม่เหมือนเอาปากกาวงขอไม่วงได้ไหมคะขอ
ไม่ของพี่เอพี่เอเป็นคนขาเล็ก

เมเม เม เมไม่เล็กขนาดนี้ เขาอุตส่าห์ทำ มา

เนี่ยไม่เล็กตรงไหนประกามวง
เมวันดีคืนดีนางถ่ายรูปกับใครนะ

เวลาถ่ายกับพี่เอต้องยืนห่างจากพี่เอนิดนึง
เพราะว่าถ้าเกิดบีบแล้วเดี๋ยวตัวเราจะเอียงเอี้ยวไป

ไปแต่งรูปตบซ้ายตบ นางมีคนอยู่ก็คือคนที่เดินตามนางนั่นแหละแต่งรูปให้ เป็น เก่งนะนะฮะ
ทำคอนทงคอนเทนต์ให้นางหมด อ๋อทำอย่างเดียวเลย ถ้าใส่ได้เอาไปเลยจ้าพี่อ้ำบอก แม่ ถูก เอออยากได้เสื้อพี่อ้ำ กลัวใจพี่เอจะตัดกางเกงพี่อ้ำนะแล้วก็ให้

ไม่จริงนะคะจะได้เอามาใส่ถ่ายรูปเล่นว่ะ
แต่คุณนายเอไม่กล้าไปหาอ้ำหรอกโดนป้นเงินหมดตัวเดี๋ยวนี้

นะฮะน่ารักนะครับ เดี๋ยวดูสิ ลิซ่าแบ็คพิงค์ ดู ใช่ เพลงใหม่มาต้อง cover เอาละ เราปิดเบรกนี้ไปด้วยภาพของพี่เอสุภาชัยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาใส่ไข่กันต่อค่ะ

แป๊บก็จะหมดเดือนกันยาอีกแล้วอีกแป๊บนึงก็จะเข้าตุลาก็จะถึงเทศกาลกินเจ นะคะ แน่นอน
เรียกว่าปีหนึ่งเราก็จะแบบมีช่วงเทศกาลกินเจแบบนี้ล่ะ
อย่าลืมนะเอาผลิตภัณฑ์ต่างไปทำอาหารเจให้ทานด้วย
บอกว่าสั่งที่แอปไลน์แมนได้ใช่ไหมเนี่ย
สั่งแอปไลน์แมนได้ด้วยแคมเปญเจนี้ที่น่าจำ

จะบอกให้กูเจอมึงกูถึงต้องกินเจ

โซเฟียลาครับผมสวยตาแตกระดับนางเอกตัวท็อปนะครับผม
เคยเห็นหรือยังครับคุณผู้ชมภาพนี้อยู่ในวงการมานานสำหรับคุณโซเฟลานะฮะสาวไต้หวันอายุ เจ็ดสิบสาม ปีแล้วนะฮะ เป็นนางเอกมาก่อน
ชีวิตพลิกผันมาอยู่เมืองไทยตามสามีนี่ครับหน้าสวยๆของคุณโซเฟียลานะครับผม
ตรงนี้นะฮะเป็นภาพวัยสาวของเจ้าตัวเรียกว่าไม่ธรรมดาจริง
เพราะสวยเข้าขั้นระดับนางเอกเลยทีเดียวนะฮะนี่โอ้น่ารักนะ สวยนะครับ
เออ เออน่ารักเลยอะ นี่ครับผม ฮะ เอาล่ะสวยๆครับผม น่ารักเลย
คุณโซเฟียลามาทั้งทีก็ ขออนุญาต ลาตรงนี้เลยแล้วกัน เราก็ต้องล้าง
กลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้หลังครบ
ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ